ที่ผ่านมาเนี้ยมีข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงในแง่ลบให้เราได้ ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องลบนะเรื่องดีเรื่องสร้างสรรค์สังคมก็มีเหมือนกัน
แล้วเพราะว่าล่าสุดนะคะเหล่าคนบันเทิงเขาออกมาแสดงพลังในการรักผืนป่าในผืนแผ่นดินไทยบ้านเกิดเมืองนอนนี่แหละค่ะ
หลังจากที่ทราบข่าวกันว่าผืนป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ในจังหวัดน่านนั้นตอนนี้กลายเป็นเพียงอดีตไปแล้วค่ะ

สำหรับกรณีที่โจอี้บอยแชร์ข่าวผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ฉุนเพจดังที่กล่าวหาว่าหน่วยงานของภาครัฐ เพิกเฉยต่อสถานการณ์ป่าไม้ของจังหวัด ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
โดยแรปเปอร์ตัวพ่อโพสต์ข้อความส่งถึงผู้ว่าน่านว่าเขาไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ดไม่ใช่คนน่าน
แต่ถ้าท่านผู้ว่าต้องการความช่วยเหลือ เขาและคนอีกไม่น้อย ยินดีลงทั้งแรงกาย แรงใจ แรงเงินไปช่วย
ขอเพียงท่านอนุญาต พร้อมกับติดแฮชแท็กนั่นไงก็ไทยด้วยกัน พวกเราว่าไง
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาโพสต์สนับสนุนแชร์ความคิดเห็นต่างๆนานามากมาย
ขณะที่การออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นของโจอี้บอยหลายคนอาจมองว่าคงเป็นแค่กระแสผ่านมาแล้วผ่านไป
แต่ล่าสุดแรปเปอร์คนดังได้โชว์ยอดเงินจากกองทุนอย่ายอมนะที่คนไทยใจบุญส่งเข้ามาให้เขา
ตอนน้ำท่วมไว้สำหรับซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือชาวบ้านเช่นเรือยางและยังคงเหลือเก็บไว้บริจาคทำประโยชน์ในเวลาที่สมควร
เป็นเงินจำนวน สามแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท และเจ้าตัวได้สมทบเงินส่วนตัวเพิ่มลงไปอีก สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสน บาท
พร้อมกับระบุว่าเวลานี้น่าจะได้ใช้เงินจำนวนนี้เพื่อเป็นประโยชน์ จึงขออนุญาตนำเงินจำนวนนี้ไปซื้อต้นกล้า เพื่อแจกจ่ายในการเพาะปลูกป่า
โดยเจ้าตัวยังโพสต์ซึ้งอีกด้วยว่านี่คงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆเท่าที่เขาพอจะทำได้เพื่อป่าไม้ของเราเพื่อเมืองไทยของเรา
และตอบแทนแผ่นดินในฐานะครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน ที่ได้เข้ามาพึ่งร้อนพึ่งหนาวใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารบนแผ่นดินของในหลวงร่วมกับทุกคน
ขณะที่แรปเปอร์ลูกดกเจเจตริน ที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์รูปภูเขาหัวโล้น พร้อมคำถามว่าป่าหายไปไหน ก็โพสต์สนับสนุนแรปเปอร์รุ่นน้อง
เช่นเดียวกับดีเจขวัญใจเด็กแนวสุฮาริสยามวาลา ที่นอกจากจะสนับสนุนโจอี้บอยแล้ว
สะท้อนมุมมองความคิดที่มีต่อสถานการณ์ป่าไม้ในเชิงเสียดสีได้อย่างน่าสนใจ
โดยเฉพาะในแง่ที่ว่าใครต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อกรณีนี้ค่ะ